อยู่ที่หนึ่งเป็นหมู่บ้านในจังหวัดชัยภูมิเขาหวาดผวากันทั้งหมู่บ้านนี่นี่นี่ตามไปเลยนะเห็นไหมเขาบอกว่าต้องเอาเสื้อสีแดงมาแขวนไว้หน้าบ้านเพราะ เขาเชื่อกันว่าผีแม่ไม้อาละวาดครับ เฮ้ย
โอ้ยผีแม่ไม้อาละวาด ที่นี่คุณผู้ชมครับหมู่สิบเอ็ดบ้านนาเจริญตำบลบ้านเจียงอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิแต่ละคนก็เอาเสื้อแดงมาแขวนไว้หน้าบ้านบอกฉันไม่มีสีแดงทำไงชมพูก็ได้ขอให้มันสีแป้นแป้นแป้นหน่อยแล้วกัน โอ้โหคุณผู้ชมชาวบ้านก็มีความเชื่อเรื่องแบบนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง